ไปกันที่จังหวัดตรังไปช่วยคุณแม่กันหน่อยนะครับ

คุณแม่อายุแปดสิบเอ็ดแล้วต้องรับภาระดูแลนกกรงหัวจุกสามตัวของลูกชาย
เพราะว่าลูกชายเนี่ยตอนนี้นะครับหายไปสิบวันได้แล้วไม่รู้ชะตากรรมจะเป็นยังไงฮะ
นางท้ำผุงบุญเติมท่านอายุแปดสิบเอ็ดปีแล้วนะครับนี่คือลูกชายเขา
คุณแม่กำลังเดือดร้อนยืนถือรูปถ่ายของลูกชายคือนายอำนาจสินชัยอายุสี่สิบหกปี
เขามีอาชีพรับจ้างฆ่าหมูที่โรงฆ่าสัตว์
เขาหายออกจากบ้านเลขที่ สองสองเก้าทับหนึ่งหมู่หนึ่งตะวนบางรัก
อำเภอเมืองจังหวัดตรังอย่างไร้ร่องรอยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สิบ วันได้แล้วครับคุณผู้ชม
เช้าวันที่หายไปคุณแม่เล่าบอกว่าลูกชายใส่กางเกงขาสั้นสวมเสื้อสีเนื้อ
ขี่มอเตอร์ไซค์แม่จำไม่ได้หรอกว่ายี่ห้ออะไรแต่มันสีน้ำเงิน
มีมือถือไปด้วยเครื่องนึงแต่ที่ชาร์จไม่ได้เอาไปแม่บอก
ปกติลูกชายไม่เคยไปไหนแบบข้ามวันข้ามคืนวันไหนกลับช้าก็จะโทรบอกแม่
เพราะว่าที่บ้านอยู่กันแค่สองคน หลังจากลูกหายไปก็พยายามโทรหาลูก
มันโทรติดสิคุณผู้ชมแต่ไม่มีใครรับนะฮะจนมาถึงวันที่ยี่สิบหกมีนาคมครับ
โทรไปไม่ติดแล้วนะฮะคาดว่าโทรศัพท์น่าจะแบตหมด
คุณยายเนี่ยนะฮะหรือคุณแม่เนี่ยเล่าบอกว่าคุณแม่มีปัญหาสุขภาพแล้วก็ลูกเนี่ย
ตอนนี้ทิ้งภาระให้ต้องเลี้ยงดูนกประหลอดหัวโขนหรือว่านกกรงหัวจุกอีกสามตัว
ล่าสุดนะคุณผู้ชม แม่ไม่รู้จะหาที่พึ่งยังไงไปหาร่างทรงร่างทรงบอกว่า
แม่ ลูกน่ะ ยังมีชีวิตอยู่นะแม่บอกว่าถ้าคนใต้ต้องบอกว่าอย่างนั้นก็บายใจได้หน่อยนึงล่ะ

ผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตะบนบางรักบอกว่าอำนาจเนี่ยเป็นคนที่มีโลกส่วนตัว
สูงไม่ชอบจะสูงสิงกับใครแต่ก็ไม่เคยมีปัญหากับใครนะ
แล้วก็ฝ่ายปกครองให้ช่วยกันตามหาแล้วคุณผู้ชมชาวตรังชาวอำเภอเมืองที่ดูอยู่
รู้จักพี่เขานะแจ้งความ เขาแจ้งความคนหายไว้แล้วที่สพเมืองตรัง
ถ้าใครเห็นหรือว่าจะโทรหาผู้ใหญ่บ้านก็ได้ตามเบอร์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้แหละครับ ศูนย์ เก้า